วันนี้นะคะตัวแทนเครือข่ายนักเคลื่อนไหว

รวมทั้งกลุ่มไร้สัญชาติชาวโรฮิงญา

ที่จริงแล้วจะมีการจัดขึ้นในวันนี้

ซึ่งเป็นการขอความร่วมมือจากตำรวจ
ให้งดกิจกรรมเพื่อความมั่นคงระหว่างประเทศ
ติดตามรายละเอียดพร้อมบรรยากาศเพิ่มเติม
จากคุณนันทพรธาวระผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดเข้ามานะคะจากสมาคมผู้สื่อข่าวต่างประเทศแห่งประเทศไทยค่ะ

บรรยากาศภายในสมาคมผู้สื่อข่าวต่างประเทศวันนี้

การงดจัดกิจกรรมเสวนาอย่างกระทันหันค่ะ

ท่ามกลางการรักษาความปลอดภัยจากเจ้าที่ตำรวจกว่าสามสิบนายค่ะ
แถลงข่าวชี้แจงจากเครือข่ายสิทธิผู้ลิภัยและคนไร้รัฐ
เริ่มขึ้นช่วงเวลาประมาณสิบนาฬิกาสามสิบนาที
โดยมีนายศรีวงศุกร์ทวีผู้ประสานงาน
ระบุเหตุผลที่ไม่สามารถจัดการเสวนาครั้งนี้ได้

ซึ่งกังวลว่าผลกระทบที่เกิดขึ้นจากการเสวนานั้น
กระทบกับความสัมพันธ์และความมั่นคงระหว่างประเทศค่ะ
สำหรับในหนังสือเปิดผนึกของเครือข่าย

ระบุเรื่องข้อเสนอการแก้ไขปัญหาผู้อพยพ
ย้ายถิ่นชาวโรฮิงญาจากประเทศพม่า
นางองซานซูจีประธานที่ปรึกษาแห่งรัฐ

โดยเครือข่ายสิทธิผู้ลีภัยและคนไร้รัฐ

องค์กรสิทธิมนุษยชนองค์กรพัฒนาเอกชน
และองค์การศาสนาในประเทศไทยเห็นว่า
ที่ผ่านมาได้ทำงานช่วยเหลือและศึกษากลุ่ม

โดยเฉพาะกลุ่มผู้อพยพชาวโรฮิงญา
ทั้งจากประเทศพม่าและบังคลาเทศ
จึงขอเรียกร้องให้มีการช่วยเหลือเร่งด่วนดังนี้
คือให้ทบทวนพรบความเป็นพลเมืองสัญชาติ

เพื่อยุติการไร้รัฐไร้สัญชาติ
ของกลุ่มชาติภัณฑ์ชาวโรฮิงญา
รวมถึงให้คืนสถานะสัญชาติให้กับชาวโรฮิงญา

การบังคับใช้พรบความเป็นพลเมืองฉบับดังกล่าว
ขอให้รัฐบาลพม่าอนุญาตให้หน่วยงานระหว่างประเทศ
เข้าถึงและดำเนินกิจกรรมให้ความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรม

โดยเฉพาะชาวโรฮิงญาในรัฐยะไข่
ที่ไม่เข้าถึงการบริการและความช่วยเหลือ
ให้ยุติการเลือกปฏิบัติต่อชนกลุ่มน้อยในรัฐต่างประเทศ
โดยเฉพาะชาวโรฮิงญาในรัฐยะไข่
และปฏิบัติสัญญาที่เกี่ยวข้องกับสิทธิมนุษยชนไร้รัฐ
และปฏิญาในการลดจำนวนคนไร้รัฐในประเทศ
ให้จัดตั้งคณะทำงานร่วมกันกับประเทศที่เกี่ยวข้อง

รวมทั้งกระบวนการบาหลีในการแก้ไขปัญหาผู้อพยพลีภัย
และผู้เป็นเหยื่อการค้ามนุษย์จากประเทศพม่า

และการให้หลักประกันในการเข้าถึงกระบวนการยุติธรรม
เสนอให้รัฐบาลพม่าตั้งคณะทำงานร่วมกันกับประเทศที่เกี่ยวข้อง
พร้อมความร่วมมือและพิสูจน์สัญชาติ

โดยสมัครใจของผู้อพยพตามแนวชายแดนไทยพม่า
โดยจะมีส่วนร่วมจากประชาสังคม

เครือข่ายช่วยเหลือผู้ลิภัยมองว่า

ที่จะได้เห็นความร่วมมือระหว่างรัฐบาลไทยและรัฐบาลพม่า
นำไปสู่การผลักดันการแก้ปัญหาเรื่องแรงงานข้ามชาติ
และปัญหาการคืนสัญชาติให้ชาวโรฮิงญาที่เรื้อรังมานาน
สำหรับการแถลงการยุติกิจกรรมการเสวนาในวันนี้นะคะ
เกิดขึ้นภายในเวลาเพียงแค่สิบห้านาทีเท่านั้นค่ะ
โดยได้มีการขอความร่วมมือสื่อมวลชนและสื่อต่างประเทศ
งดการซักถามหลังการแถลงข่าวค่ะ
และทั้งหมดนี้คือบรรยากาศการแถลงข่าวการงดจัดกิจกรรมเสวนา
ที่เกิดขึ้นภายในสมาคมผู้สื่อข่าวต่างประเทศค่ะ
นันทพรธวระข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดจากสมาคมผู้สื่อข่าวต่างประเทศ